มาดูกรณีล่าสุดนะฮะที่เพิ่งจะเปิดเผยกันออกมาเกี่ยวกับการรับทัวร์ของเรานะฮะ
คือความจริงนักท่องเที่ยวทุกชาติเนี่ยเราก็ยินดีต้อนรับหมดนั่นแหละ
แต่ว่ามันก็ต้องทำให้เราเนี่ยมีอะไรที่มันเหมาะสมกับการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย
ก็อยากจะให้เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
ทีนี้ปัญหาที่คุยกันมาตลอดคือเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญเข้ามาแล้วเราไม่ได้อะไรเลย
เพราะมีกลุ่มชาวจีนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขามาเปิดกิจการอยู่ในบ้านเราเนี่ย
ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่โรงแรมที่พักอะไรก็ว่ากันไป
พานักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็กินใช้อยู่แต่ของเขา
เราก็แค่เป็นทางที่เขาเข้ามาแค่นั้นเอง
อันนี้คือล่าสุดนะฮะที่ เพจบิ๊กเกรียนนะครับได้โพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
บอกว่าเป็นเรื่องราวของกรุ๊ปทัวร์จีนมาเช่าพื้นที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
สร้างโบสถ์ปลอมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนโดยเฉพาะ
เปิดให้เช่าพระเครื่องรางของขลังแพงกว่าปกติหลายหมื่นบาท

มีรถทัวร์มาจอดหลายคัน
อยู่หน้าตรงข้ามพระอุโบสถของวัด

แม้แต่คนที่เป็นลักษณะเหมือนเด็กวัด

ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ย
แล้วเงินที่มันสะพัดเนี่ยมันอยู่กับชาวบ้านในพื้นที่
หรือมันเข้ากระเป๋านายทุนชาวจีนที่เข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ
มันเข้าข่ายขบวนการทัวร์ศูนย์เหรียญหรือเปล่านะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปหาหน่อยว่าอยู่ที่ไหนและเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าอยู่ที่วัดเขาไม้แก้วอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
วันนี้วัดก็เปิดปกตินะฮะวัดเขาไม่มีวันปิดอยู่แล้วนะครับ
วันนี้วันพระด้วยชาวบ้านก็มาทำบุญกันนะครับ
แต่ไม่มีรถบัสของกรุ๊ปทัวร์ชาวจีนเข้ามาแล้วหลังจากมีคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
และมีตัวแทนจากสำนักพุทธ แล้วก็ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดชนบุรี
ตำรวจท่องเที่ยวด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเข้ามาตรวจสอบนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องถามท่านเจ้าอาวาสนั่นแหละเออว่ามันมาแบบไหนอะไรยังไงกันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
พระครูสุนทรรัตนาพิรมท่านเจ้าวาดวัดเขาไม้แก้วบอกว่าอย่างนี้ครับ
ทางวัดได้ทำสัญญากับบริษัทบริษัทหนึ่งเราขอปิดชื่อไว้ก่อนก็แล้วกัน

รู้มาแล้วล่ะนะเดี๋ยวให้เขาเปิดเผยอะไรมากกว่านี้หน่อยนะครับ
บริษัทเนี้ย ทางวัดเขาไม้แก้วท่านเจ้าวาดบอกว่า
ทำสัญญาให้เช่าพื้นที่วัดในการมาสร้างสำนักเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
เพื่อนำนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาประกอบกิจกรรมภายในวัด
ทางวัดเห็นว่าก็เป็นประโยชน์กับทางวัดก็ตกลงทำสัญญาเช่ากัน
วัดได้ค่าเช่าเดือนละสามหมื่นบาทเป็นเวลาห้าปีนะฮะอ่า
ถ้าเดือนละสามหมื่นปีหนึ่งก็สามแสนหก ห้าปีก็ล้านแปด
ส่วนบริษัท ได้ใช้พื้นที่วัดสร้างอาคารขึ้นมาหนึ่งหลังอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
แล้วก็จะเอากรุ๊ปทัวร์นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาประกอบกิจกรรมทางศาสนา
ธีอะไรต่างกับนักท่องเที่ยวที่มา แล้วบริษัทนี้ จะถวายปั ค่ะ
จัยรายเดือนให้กับพระที่วัด นะฮะเดือนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ฟังท่านเจ้าวาดครับ จริงวัดก็คือ รับนักท่องเที่ยว

แต่ไอ้จัดฉากสร้างโบสถ์เนี่ย
ยืนยันว่าวัดมีโบสถ์หลังเดียว

เป็นโบสถ์จำลองเนี่ยนั่นคือสาราการประเรียน

บริษัทเข้ามาเสนอที่จะพานักท่องเที่ยวเข้ามาไหว้พระทำบุญ
เราพร้อมคณะกรรมการวัยยาวัชกรเห็นว่ามันมันเป็นประโยชน์
ก็เลยรับเปิดให้ให้ให้เข้ามาชมโดยที่เราไม่ได้ไปบังคับ
วัตถุมงคลเนี่ยบริษัทเขาก็มาเช่าพื้นที่
เพื่อให้บูชาไม่ใช่ของวัด
ไม่ใช่ของวัดส่วนเขาบริหารจัดการภายในในวัดไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง

อืมก็แน่นอนว่าคำถามตามมาแน่นอนว่าเออแล้วมันเหมาะหรือไม่ล่ะ
ค่ะมันเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไรเนี่ยนะครับ
จะไปเช่าที่ทำร้านอาหารทำโรงแรมแล้วให้นักท่องเที่ยวจีนมาพักอะไร
ตำรวจก็ไล่กวดจับกันไปแต่นี่วัดให้เช่าที่ อืม
เพื่อสร้างอาคารขึ้นมาหนึ่งหลังแล้วก็รับนักท่องเที่ยว
ทางวัดได้ค่าเช่ารายเดือนนี่ ค่ะแต่ทางวัดเขาก็ชี้แจงว่า
จริงแล้วทำได้ ตามขั้นตอนมันมีกฎหมายของทางพระสงฆ์อะ อืม
เขาระบุเอาไว้อยู่อะก็ขออนุญาตอย่างถูกต้องตามขั้นตอนมันได้
แต่ถามว่ามันเหมาะไหมอะอันนี้ไม่รู้
ตามระเบียบกฎหมายอาจจะไม่ผิดแต่ว่ามันเหมาะไหมล่ะ นะ ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าวัดก็ช่วงหลังเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาเยอะฮะ
มาเป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นรถบัตรแต่รายได้ไม่เคยกระจายถึงชาวบ้านเลย
เพราะทัวร์จีนจะใช้จ่ายอยู่ในวัดเท่านั้นส่วนเรื่องที่มีในทุนชาวจีนมาเช่าที่
แล้วก็มีการปล่อยเช่าบูชาพระเครื่องรางของขลังราคาสูงกับนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยกันเอง
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่ค่อยทราบเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปวัดแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ถ้าไม่ใช่ทำบุญทางศาสนาแบบวันพระใหญ่ก็ไม่ค่อยไปแล้ว
เพราะว่าทัวร์จีนเยอะเหลือเกินนะครับ ผู้จัดการบริษัทที่ทำสัญญากับวัดนะฮะ
เขาชี้แจงนะครับทุกผู้ชมครับบอกว่าเริ่มทำสัญญากับวัดมาสามเดือน
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่พามาเป็นคนจีนทั้งหมด ส่วนเรื่องที่เอาคนจีนมายืนขายพระเครื่อง
แนะนำสินค้าต่างนั้น เป็นพนักงานของบริษัทนะบริษัทก็จ้างมาไม่ใช่ว่าให้ปลอมมาเป็นเด็กวัด
กรณีการให้เช่าพระเครื่องรางของขลังต่างที่มีราคาสูงตรงนี้ทางบริษัทเขาบอกว่า
อันนี้มันขึ้นอยู่กับจิตศรัทธานะ อืม มาเปิดเช่าวัตถุมงคลใช่ไหมท่องเที่ยวสองก็คืออยากจะมาพัฒนาชุมชนเงินที่รายได้ที่
ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเราถวายให้วัดนะครับแล้วก็ท้องที่เขาเรียกว่าคนในท้องที่อย่างเงี้ยก็มีอาชีพ แล้วก็จ้างงานจ้างสร้างอาชีพให้ครับก็เช่าพื้นที่ครับ
เช่าพื้นที่อย่างเดียวระยะเช่านี่คือกี่ปีครับ

ปีอันนี้ได้กี่ปีแล้วนะฮะ

เดือนรับแต่กรุ๊ปทัวร์จีนอย่างเดียวใช่ไหมฮะ

กรุ๊ปทัวร์ต่างชาตินอกจากจีนมีบ้างไหมครับ

เพราะว่าผมว่าคือชาติอื่นเขาไม่ได้นิยมหรือศรัทธาหรือนับถืออะไรทางด้านนี้ครับ
พระที่ให้มานั่งอยู่ด้านบนบนเนี่ยที่ตามคลิปอะไรที่ปรากฏเนี่ยคือ
ทางวัดให้มานั่งหรือทางบริษัทว่าจ้างให้มานั่งเพื่อที่จะปะพรมน้ำมนต์หรืออะไรเนี่ยครับ

ถวายก็เหมือนกับว่าให้เป็น ท่านท่านท่านมามา พรมน้ำมนต์ให้เราก็คือท่านไม่ได้รับกิจนิมนต์ที่อื่นใช่ไหมครับ

ท่านก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมีอะไรต่างซื้ออยู่ซื้อยาอะไรเราก็ถวาย
แต่เขาใช้คำว่าถวายปัจจัยสามหมื่นบาทต่อเดือนนะครับห้าปีนะ
พระสงฆ์ที่นิมนต์มาวันละสี่รูปเนี่ย
เพื่อให้พรนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับประพรมน้ำมนต์เนี่ยนะ
จะถวายปัจจัยให้พระสงฆ์รูปละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อเดือน

เรื่องของพระเครื่องวัตถุมงคลที่มีให้นักท่องเที่ยวเช่าบูชามีราคาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ถึง แปด
จ้างพนักงานชาวจีนไว้แปดเก้าคนคอยดูแลให้คำแนะนำนักท่องเที่ยว
และมีรายงานว่าไม่ได้มีแค่วัดเดียวในจังหวัดชลบุรีมีอีกประมาณยี่สิบแห่งที่ทำลักษณะแบบนี้
เหมาะสมไม่เหมาะสมท่านผู้ชมก็ว่ามานะครับ
ส่วนผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชนบุรีนายเดชาก่อเกิดบอกว่า
ถ้าดูตามพรบคณะสงฆ์วัดมีสิทธิ์ดำเนินการได้ ในการให้เช่าพื้นที่แบบนี้
แต่ต้องขออนุญาตอย่างถูกต้องว่ามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร
แล้วก็เอาเรื่องเข้าที่ประชุมคณะสงฆ์รายงานเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด
นำเรื่องเข้าสำนักพุทธเสนอผู้ว่าในการขออนุญาต
ซึ่งตรวจสอบแล้วทางวัดทำอย่างถูกต้อง
มีการส่งรายงานบัญชีแก่สำนักพุทธเป็นประจำทุกเดือน
ตอนนี้ก็เหลือแค่การจัดทำผังพื้นที่ที่นำไปให้เช่าประโยชน์
เพื่อประกอบในการขออนุญาตเท่านั้น
เอาเลยฮะเอายังเหลืออยู่แต่ว่าเขาทำแล้วนะ
แล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยท่านผอสำนักพุทธจังหวัดชนบุรีบอกว่า
ไม่พบความผิดนะครับแล้วก็มองว่าแทนที่จะเป็นเรื่องเสียหายนะ
จะเป็นเรื่องดีในการพานักท่องเที่ยวมาชม มา ศึกษาธรรมะพระพุทธศาสนา
แก่ชาวต่างชาตินี่นะครับแต่ทุกอย่างก็ต้องอยู่ในกรอบที่เหมาะสม
เอารัฐเอาเปรียบหรือหลอกขายสินค้าราคาแพง
ค่ะ ถ้าจะพูดว่าผิดไหม เขาว่าอย่างนี้
คงบอกว่าผิดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าเขามีวิธีหลีกเลี่ยงเช่นเลี่ยงคำใช้คำว่าอาถวายปัจจัยบ้างอะไรบ้างจะบอกว่าเป็นการหลอกลวงหรือเปล่า
ก็ไม่ได้หลอกลวงเพราะว่าเป็นพระสงฆ์จริงนิมนต์มาประพรมน้ำมนต์จริงเครื่องลางของขลังพระเครื่องต่าง
ก็แล้วแต่ความศรัทธาในการเช่าจะกี่บาทกี่บาทอะไรแบบเนี้ย แต่ต้องถามว่ามันเหมาะไหมไงถ้าบอกว่าผิดเนี่ยมันคงพูดไม่ได้ขนาดนั้นอะ ก็แล้วแต่นะ
ส่วนตัวผมผมไม่เห็นด้วย เพราะ ผมมองว่านี่คือวัด วัดไม่ได้มีหน้าที่จะต้องไปไปดึงดูดนักท่องเที่ยวอะไรขนาดนี้ ต้องถามว่าเหมาะไหมหรือเปล่าอืม ค่ะ